ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวให้เราตกใจว่า
เตียงโควิดวิกฤต พอมาเช้าวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
พาดหัวตอกย้ำประเด็นนี้อีกทีหนึ่งครับ เตียงทุกสีในกอทม.
ใกล้เต็มแล้ว ไอซียูผู้ป่วยสีแดงสีแดงเหลือสี่สิบหกเตียง
ที่โรงพยาบาลราชวิถี ไอซียูก็เตียงเต็ม ข้อมูลที่ว่านี้
เป็นข้อมูลที่ชัดเจนมาจากอธิบดีกรมการแพทย์คุณหมอสุรศักดิ์อักษิณ
ท่านบอกว่าขณะนี้สถานการณ์เตียงผู้ป่วยโรงพยาบาลรัฐทุกระดับ
ในพื้นที่กอทมทุกแห่งเกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้ว
โดยเฉพาะเตียงผู้ป่วยสีแดงในกอทมเหลือประมาณยี่สิบเตียง
เนี่ยเคยคาดการณ์การระบาดระลอกเดือนเมษา
ว่าจะมีเตียงรองรับผู้ป่วยเพิ่มวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน
ขณะนั้นเนี่ยแต่ละโรงพยาบาลก็ได้แบ่งเตียงไอซียูในทุกสังกัดเพิ่มขึ้นเท่าตัว
จากสองร้อยกว่าเตียงเป็นสี่ร้อยสี่สิบเตียง
รวมถึงการแบ่งโซนพื้นที่ในกอทม.
เพื่อดูแลผู้ป่วยและบริหารจัดการเตียงร่วมกัน
แต่ว่าสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผู้ติดเชื้อในกอทมมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน

ก็เลยทำให้เตียงรองรับผู้ป่วยทุกระดับสีเกือบวิกฤต
ขณะที่โรงพยาบาลเอกชนในกอทม หนึ่งร้อยถึงสองร้อยแห่ง
แต่ปัญหาสำคัญคือ ขาดบุคลากรการแพทย์ในการดูแล
เนื่องจากบุคลากรเหล่านี้มาจากโรงพยาบาลรัฐที่มาทำงานนอกเวลา
บุคลากรการแพทย์และเจ้าหน้าที่
สาธารณสุขโรงพยาบาลรัฐทุกแห่งตอนนี้ทำงานเกินกำลังแล้ว
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของอธิบดีกรมการแพทย์
เอาล่ะทีนี้เพื่อให้เห็นภาพรวม
ท่านลองดูข้อมูลในตารางที่จะโชว์ให้ดูต่อไปนี้
เป็นข้อมูลเตียงในโรงพยาบาลในกรุงเทพและปริมณฑล
เริ่มตั้งแต่ห้องไอซียูความดันลบก่อน
ห้องไอซียูความดันลบเนี่ย
มีเตียงทั้งหมดสามร้อยสิบสี่เตียง
แถวแรกเลยท่านดูแถวบนนะ
มีเตียงอยู่ทั้งหมดสามร้อยสิบสี่ใช้งานอยู่
ว่างอยู่สี่ร้อยว่างอยู่สี่สิบหกเตียง

หอผู้ป่วยวิกฤตที่ดัดแปลงเป็นห้องความดันลบ

ตอนนี้ครองเตียงอยู่หรือใช้เตียงอยู่

บรรทัศน์ที่สามห้องไอซียูรวม
มีเตียงทั้งหมดสามร้อยหนึ่งใช้งานอยู่สองหกเจ็ดว่างอยู่สามสิบ
ถัดมา ห้องสำหรับ ผู้ป่วยสีเหลือง

ที่เขาแยกห้องมีเตียงอยู่อันนี้มากหน่อยสี่พันกับห้าสิบหก
แต่ใช้งานอยู่ สามพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เหลือว่างอยู่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เท่านั้น
ห้องสามัญ ห้องสามัญรวมกันทั้งหมดในกอทมและปริมณฑล
มีเตียงอยู่แปดพันกับสี่สิบใช้งานอยู่หกพันห้าร้อยแปดสิบสองว่างอยู่ตอนนี้หนึ่ง
ห้องสำหรับผู้ป่วยสีเขียว
ใช้งานอยู่หนึ่งหมื่นกับสองร้อยหกสิบสามว่างอยู่
ทีนี้มาดูบรรทัศน์สุดท้ายเตียงสุดเตียงเตียงสนาม
เตียงสนามเนี่ยมีเตียงทั้งหมด สามพัน กับ สามร้อยสี่สิบสี่ ใช้งานอยู่

รวมเตียงทุกประเภทในกอทมและปริมณฑล สามหมื่น
ใช้งานอยู่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ว่างอยู่
นี่คือสถานการณ์ของเตียงที่มีอยู่ตอนนี้
นี่คือสภาพที่น่าวิตกอย่างยิ่งครับ
ตราบใดที่เรายังมีผู้ป่วยวันละ สามพัน สี่พัน วันนี้ก็ทะลุ สี่พัน
คือ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน
ท่านผู้ชมเคยเห็นภาพเห็นข่าวจากต่างประเทศบางประเทศใช่ไหมครับ
เช่นอินเดีย ที่คนไข้ล้นโรงพยาบาล ไม่มีเตียงให้นอน
แล้วที่มีก็ต้องแบ่งกันนอนคือเตียงเดียวเนี่ยนอนตะแคงเบียดกันสองคน
บางคนต้องออกมานอนกันริมระเบียง หรือนอนกันที่พื้นที่ว่างหน้าตึก
สภาพมันเป็นสภาพที่เขาเรียกว่าระบบสาธารณสุขกำลังจะล่มสลาย
ระบบสาธารณสุขล่มสลายคือยังไงคือจำนวนคนป่วยมากกว่าระบบสาธารณสุขจะรองรับได้
คำถามคือเราได้เห็นตัวเลขอย่างนี้แล้วเนี่ย
เราเตรียมการรับมือยังไง ถ้าการระบาดยังอยู่ในอัตราที่เป็นอย่างนี้
รัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีสาธารณสุข
บอกนักข่าวว่าประหลัดกระทรวงสาธารณสุขกำลังประชุม
รัฐมนตรีบอกว่าอาจจะต้องยกระดับ เพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลสนาม
ให้ดูแลผู้ป่วยสีเหลืองแบบโรงพยาบาลบุษราคำ
ซึ่งอยู่ในอิมแพคเมืองทองธานีเนี่ยให้มากขึ้น
เพราะทางโรงพยาบาลบุษราคำเมืองทองจะหมดสัญญา
ต้องคืนพื้นที่ในเดือนสิงหาคมนี้
จึงจำเป็นต้องเปิดโรงพยาบาลสีเหลืองเพิ่มขึ้นมาอีก
จะเป็นที่ไหนยังไม่รู้
สบคว่ายังไงเขาเตรียมรับมือยังไง
หมอทวีสินโคศกสบคบอกว่า
ต้องดึงภาคเอกชนหรือโรงพยาบาลเอกชนเข้ามาช่วย
เข้ามาช่วยในการส่งบุคลากร
เข้ามาช่วยในโรงพยาบาลสนามที่จะเพิ่มขึ้น
เพราะปัญหาที่ผ่านมา
คือมีสภาพคอขวด
คือบุคลากรของรัฐ

บุคลากรภาคเอกชน

แล้วจะดึงเข้าไปช่วยยังไง
ทางแก้ที่ดีที่สุด
ก็เหลืออย่างเดียวคือทำยังไง
ถึงจะลดตัวเลขการติดเชื้อให้ได้มากกว่านี้

พอเจอสูตรโจทย์ใหญ่อย่างนี้อ้าวสูตรนี้มาอีกแล้ว
ชงล็อกดาวน์กอทมและปริมณฑลเจ็ดวัน
แล้วที่ประกาศผ่อนคลายไปก่อนหน้านี้แล้ว
ให้กลับมาคุมเข้มต่อ

เป็นข้อเสนอเป็นสูตรนี้
สูตรนี้มาจากใครล่ะครับแง่มาจากฝ่ายหมอ
สบค
สบคไม่เห็นด้วย
คนก็จะแห่ไปต่างจังหวัด เหมือนกับตอนที่เกิดสภาพในช่วงสงกราน
แล้วเอาเชื้อไปติดต่างจังหวัดหนักเข้าไปอีก
ฉะนั้นสบคยังไม่เห็นด้วยกับเรื่องข้อเสนอแนะล็อกดาวน์กทมเจ็ดวัน
ฝ่ายธุรกิจเขาก็ไม่เห็นด้วย
เหตุผลของฝ่ายธุรกิจเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมา
สถานการณ์การติดเชื้อแทบจะไม่ต่างกันครับ
แทบจะไม่ต่างกัน คือการล็อกดาวน์จึงไม่ใช่คำตอบ
ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยคือคุณสนั่นอังอุบลกุล
คุณสนั่นบอกว่านี่เรื่องพูดเปิดประเทศนะ
เราต้องมาตั้งคำถามกันก่อนว่า ทำไมเราถึงต้องเปิดประเทศ
และปรับตัวให้เปิดประเทศได้
ถ้าเรากลัวมัวแต่กลัวอย่างเดียว
ขณะที่คนอื่นเขาเปิดไปแล้ว

โควิดจะต้องอยู่กับเราตลอดไป
เราจะต้องปรับตัวอย่างไรที่จะอยู่กับโควิดให้ได้

และไม่เห็นด้วยกับการล็อกดาวน์
แม้ว่าสภาพโควิดและการฉีดวัคซีน
ยังมีอาการน่าเป็นห่วง
แต่ว่ามันทางอื่นมันมองไม่เห็น

ที่คุณสนั่นพูดก็คือว่า
เมื่อเราต้องอยู่กับโควิดตลอดไปอีกนาน
เราจะปรับตัวยังไงที่จะอยู่กับมันให้ได้
คืออยู่กับสถานการณ์แพร่ระบาด
โดยรอดพ้นจากการติดเชื้อ
ซึ่งมันอาจจะง่ายสำหรับคนบางกลุ่มบางสถานะ
ที่เขาสามารถวางกาดเข้มปกป้องตัวเองได้
ไม่ออกไปไหนไม่ออกจากบ้าน

ที่เขาต้องใช้ชีวิตทำมาหากิน
ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันวันหนึ่ง

ติดเชื้อวันไหนก็ไม่รู้
กาดเข้มเนี่ยทำมาหากินไม่ได้
กาดตกมีโอกาสติดเชื้อ

ที่กำลังจะเกิดภาวะวิกฤตเตียงเต็ม

ของรัฐบาลครับคุณบุ๊คครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ